มีชาวบ้านแถวบังรักษ์ในกรุงเทพเนี่ยแหละฮะ
เขาไปเจอพระรูปหนึ่งแต่ก็อดแปลกใจไม่ได้ว่า
พระจริงหรือว่าพระปลอมอ่าถ้าเป็นพระจริงเนี่ย
ทำไมท่านมาอยู่แถวนี้ค่ะมาซื้อของในร้านสะดวกซื้อนะ
กินข้งกินข้าวกินอาหารอยู่แถวถนนหนทางแถวนั้นนั่นแหละ
ห่มจีวอนอะไรก็ไม่เรียบร้อยนะครับเขาพยายามเข้าไปถามด้วยนะฮะ
ไปถ่ายคลิปได้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะฮะ ไม่รู้ว่าพระจริงหรือพระปลอม เห็นนั่งตั้งแต่บ่ายแล้ว มีอาหารกินด้วย เพิ่งกินอาหารเสร็จ พอกินเสร็จ ถอดจีวรทิ้ง กินเสร็จโยน กล่องข้าวทิ้งด้วย นั่งกดมือ
อาตมาจะกลับวัดยานาวาครับ วัดยานาวา ครับ เนี่ยกำลังจะไปแล้วเนี่ยมาให้เขา วัดยานาวาเหรอครับ อยู่อยู่กุฏิไหนครับ

นี่กำลังมาให้หนูวีเขาซื้อซื้อนมซื้ออะไรแล้วก็ ตั้งนาฬิกาปลุกให้หกโมงต้องไปโรงพยาบาล อ่า
นี่ฮะท่านผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแหม
อหน้าปิดหน้าปิดตาแล้วเดี๋ยวเจอแล้วจะรู้กันได้ยังไง
เนี่ยเหมือนกับว่าตรวจสอบไปแล้วเขาจะมีอาการทาง
จิตประสาทอะไรพวกนี้อยู่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ผู้ป่วยจิตเวช
ชาวบ้านแถวบางรักเนี่ยเขาเห็นนะครับตามร้านสะดวกซื้ออะไรแบบนี้นะครับ
กลางค่ำกลางคืนก็มานั่งอยู่ตามถนนนะ
กินข้งกินข้าวอยู่แถวนี้ก็เลยสงสัยว่าพระจริงหรือเปล่า
หรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเราไปที่จุดที่เจอพระในคลิปเนี่ยนะฮะ
ได้เจอกับคนที่ถ่ายคลิปคือคุณพงศกรบอกว่า
เห็นพฤติกรรมของพระรูปนี้คือดูแล้วก็ไม่เหมาะสมนั่นแหละ
แต่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
เคยโทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วแต่ก็ยังเห็นอยู่แถวนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
เองเนี่ย บอกว่าก็ คือบอกหนึ่งเก้าหนึ่งไปว่าอยากจะให้พาไปที่วัดยานาวา
เป็นอาคันตุกะอยู่ที่นั่น

หรือถ้าเกิดอาภาษณ์หรือมีอาการทางจิตประสาท
อะไรยังไงจริงเนี่ยจะได้พาไปรักษากัน
ตอนแรกก็คือพยายามจะติดต่อหลายหน่วยงาน
เพื่อให้มาดูที่เขาดูแลกำกับพระสงฆ์ตรงนี้มาดู

แต่มันติดต่อไม่ได้ก็เลยประสานหนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อมาดูแลตรงนี้ให้มาตรวจสอบ
เขาก็ได้เพียงแค่นิมนต์ให้กลับไปอยู่ทางวัดที่สังกัด
ถ้าใบอนุญาตเขาหรือใบสุทธิเขาไม่หมดทางวัดวัดไหนเขาก็เขาก็ต้องต้อนรับ
คือเราเป็นพุทธศาสนิกชนถูกไหม
ก็คือเรามองว่าถ้ามันมีแบบนี้เกิดขึ้นมันดูไม่ดีดูไม่เหมาะสม
อยากให้มีหน่วยงานที่เขามาตรวจสอบ
แล้วมากำกับดูแลตรงนี้ว่า มัน ใช่พระจริงหรือพระปลอม
เราไปแถววัดที่อยู่ระแวกกับจุดที่เจอพระในคลิป
ก็ยังไม่เจอนะฮะยังไม่เจอพระรูปนี้นะครับ
แต่มีชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าพระรูปนี้เนี่ยอาศัยอยู่ในพื้นที่
แถวนี้เกือบเดือนแล้วแถวบางรักกรุงเทพนะครับ
แต่จะเป็นพระรูปเดียวกันกับที่เจอในคลิปหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ดูคล้ายนะ
แต่เท่าที่เราตรวจสอบเนี่ยทำให้ทราบว่าพระรูปนี้เมื่อสี่ห้าปีก่อน
อุปสมบทหมู่ที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
นะก็มีกำหนดบวชสิบห้าวัน
แต่พอครบสิบห้าวันแล้วไม่ศึกนะครับ
ก็มีการพาไปฝากไว้ที่วัดยานาวาจริงนะครับ
เป็นพระอาคันตุกะอยู่ที่นั่นสองปี
แล้วมีอาการทางสมองไปรักษาที่แผนกจิตเวชของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
จากนั้นก็ถูกร้องเรียนเรื่องพฤติกรรม
อย่างเช่นชอบเข้าไปซื้อของในร้านสะดวก
ซื้อไม่สวมจีวอนไม่บินทบาท
ทางคณะกรรมการวัดก็ได้นำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมของทางวัด
แล้วก็มีมติให้ขับให้พ้นจากวัด
หลังจากนั้นก็เลยไม่มีใครทราบอีกว่าพระรูปนี้เนี่ยหายไปที่ไหนอย่างไร
สุดท้ายก็เลยมาเจอที่แถวนี้นะฮะอืมอ่า
ก็เผื่อเจ้าหน้าที่เจอเจอพระหรือว่าจะอดีตพระก็ไม่รู้
ปัจจุบันสถานะเป็นยังไงก็ไม่รู้เนี่ยยังไงลองไปดูให้หน่อยก็แล้วกัน
เป็นลักษณะของการเตือนภัยเอาไว้ก็แล้วกัน